กันเรื่องของกลงของร้านแอร์หน่อย

เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันว่าช่างแอร์ทุกสำนักเขายืนยันว่าน้ำยาแอร์ไม่หมด
ไม่มีนะต้องเติมน้ำยาแอร์หลายพันอะ

วันนี้ช่างทาโร่นะฮะคือช่างทาโร่นี่คือต้นเรื่องนะครับ
เพราะช่างทาโร่เนี่ยเมื่อก่อนเคยทำงานเป็นช่างแอร์อยู่ระยอง
แล้วเศรษฐกิจมันซบเซาอยากจะมีรายได้เพิ่มมาก

ว่าจะมาหาร้านแอร์ทำงานในกรุงเทพเผื่อรายได้จะดีขึ้นใช่ไหม
มีงานเยอะขึ้นนะ ทีนี้พอสมัครงานไปร้านที่สมัครไปถามเลยว่า
โกงน้ำยาแอร์เป็นไหม ช่างทาโร่ก็เลยบอกว่าโอ้ทำไม่เป็นครับ
ทางร้านบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนให้ สอนอยู่สองวันส่งให้ไปทำงาน ค่ะ
ทำงานก็คือนั่นแหละก็นี่ไปปรับเกจของแอร์เนี่ยไอ้ตัววัดอะไรพวกเนี้ย
ให้มันนี่แทบจะไปอยู่ที่ศูนย์บอกนี่น้ำยาแอร์จะหมดแล้วนะฮะต้องเติม
ปอนละกี่บาทก็ว่าไปซึ่งความจริงแล้วมันไม่ต้องเติม ที่เหลือก็เป็นพวกค่าอะไหล่
บอกอะไรตัวนั้นเสียอุปกรณ์ตัวนี้เสียต้องปรับต้องเปลี่ยนเอาเป็นว่าบ้าน
หนึ่งที่คุณทาโร่ไปกับเพื่อนเนี่ยบอกโดนไปบ้านหนึ่งหลังหนึ่งสามพันสี่พันห้าพันก็มี
ทาโร่บอกอยู่ได้ห้าวันไม่ไหวละอายใจ ทนโกงลูกค้าไม่ไหวลาออก แล้วก็เอาเรื่องราวเนี่ย ค่ะ
ไปโพสต์เพื่อเตือนภัยในกลุ่มหาช่างแอร์ในเพจเฟซบุ๊ก เท่านั้นแหละ
ร้านแอร์ที่ทำงานอยู่แล้วลาออกมาเนี่ยเขารู้เขาก็ไปแจ้งความทาโร่ข้อหาหมิ่นประมาท
คุณทาโล่ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอดของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
เขาก็กลัวไงใช่ไหมแหมแจ้งความดำเนินคดีไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะถูกแจ้งข้อหามินประมาทเนี่ย
แล้วก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวให้เราได้ทราบว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ท่านผู้ชมครับ นี่คือล่าสุดวันนี้นะฮะ ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกับคุณทาโร่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เขาบอกว่าทางอดีตที่ทำงานของเขาเนี่ยออกมาฟ้องจริงแจ้งความเอาผิดข้อหามินประมาท
แต่ตอนนี้ไม่กังวลใจแล้วเพราะว่าได้ไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดแล้ว
สุดท้ายแล้วถึงที่สุดเนี่ยถ้าต้องติดคุกเพราะเรื่องนี้จริงเขาบอกก็ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็ได้เตือนชาวบ้านว่าระวังโดนหลอกเรื่องล้างแอร์
นี่ฮะ ขณะเดียวกันนะครับมีผู้เสียหายคนหนึ่งนะฮะชื่อคุณกิฟต์
คุณกิฟต์นี่เคยตกเป็นเหยื่อของร้านแอร์ร้านนั้นเหมือนกัน ค่ะ

พอเห็นข่าวนี้แล้วเห็นใบเสร็จที่ว่าเขาเอามาให้ดูอะเนี่ย
ลูกค้าแต่ละหลังแต่ละบ้านที่คุณทาโร่เขาเข้าไปอะ
ใบเสร็จใบหนึ่งที่มียอดสี่พันบาท

นี่มันบ้านเราเนี่ย จำได้

แล้วก็จำได้เลยว่าเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา

เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคุณกิฟต์บอกว่า
แอร์ที่บ้านเนี่ยมันเสีย ก็แจ้งทางนิติบุคคลของทางหมู่บ้าน
นิติเขาก็ให้เบอร์ร้านแอร์ร้านนี้มาร้านแอร์ร้านนี้ส่งช่างมาสองคน
ช่างก็เข้าไปทำงานอยู่พักใหญ่ สักพักออกมาบอกบอกอ่า
ต้องเปลี่ยนอะไรนะฮะคุณกิฟต์บอกคือเธอก็ไม่ทราบหรอก
อะไรอะไรเปลี่ยนก็เปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเรียบร้อย
แจ้งใบเสร็จมาบอกสี่พันบาท คุณกิฟต์บอกตกใจฮะ ถามช่าง
ช่างก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรงั้นจ่ายได้เท่าไหร่อะ
ก็เริ่มเอกใจแล้วเอ๊ะทำไมพูดแปลก
มีแบบมีลดมีจ่ายได้เท่าไหร่ด้วยเหรอ แต่เอาเป็นว่าเธอก็จ่ายไปนะ
หลังจากล้างแอร์แล้วก็เปลี่ยนอะไรครั้งแรกไปเสร็จอีกสองเดือนเอ้า
แอร์ไม่เย็นอีกแล้ว เสียอีกแล้ว จำได้ว่าช่างที่มาวันนั้นอะ
ร้านนั้นเขาบอกเขารับประกันหกเดือนนะถ้ารั่วเมื่อไหร่เสียเมื่อไหร่
แอร์ไม่เย็นเมื่อไหร่เรียกได้ทันทีเธอก็โทรไปหา
เพื่อให้มาดูแลอีกครั้งหนึ่งคราวนี้โดนไปอีกพันสองร้อยห้าสิบ
ก็ถามช่างว่าเอ้าไหนบอกว่าอยู่ในประกันไงหกเดือน
ช่างบอกอ๋อใช่ครับค่าแรงอะฟรี แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
มันมีค่าเปลี่ยนอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วย สองครั้งนี่โดนไปห้าพันกว่า โอ้ย
คุณกิฟต์บอกเมื่อคืนดูไทยรัฐนิวโชว์อ้าวนี่ สงสัย
ทีแรกก็เอ๊ะโดนเหมือนเราเลยดูไปดูมาเอ้าใบเสร็จเรานี่
ก็เลยแจ้งมายังทีมข่าวของเราเราก็เลยไปคุยกับคุณกิฟต์หน่อยนะฮะ
ถ้าคนไม่รู้จริงก็คือนั่นแหละเขาก็เสียโดยเปล่าประโยชน์
คือมันมันไม่แฟร์กับผู้บริโภค
เพราะว่าลูกสาวอยู่คนเดียว กลัวไปเลย
ทีนี้เราก็เลยถามช่างแอร์หน่อยนะฮะ
ไม่รู้จะถามใครเมื่อวานพูดถึงพี่วัดช่างแอร์ที่มาทำที่บ้านผมบ่อย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปบ้านพี่วัดเลยบอกพี่ตกลงมันจริงหรือเปล่าที่ว่า
แอร์มันไม่ต้องเติมน้ำยาแอร์นี่นะฮะพี่วัดจิรวัตรนะครับ
เป็นช่างแอร์นะครับให้ความรู้เรื่อง การทำงานเรื่องการล้างแอร์ดูแลแอร์
ช่างแอร์บ้านพี่อุ๋ยเหรอ ใช่ฮะไม่ไม่ได้อยู่ประจำบ้านผมนะ
จะเรียกมาใช้บริการเรียกมาใช้บริการคุณเข็มมาสอนเรียกได้นะฮะ
ค่ะได้ค่ะ เพราะว่าพี่วัดนี่ดูแลบ้านผู้ประกาศเนี่ยหลายบ้านมาก
เพราะภรรยาพี่วัดเป็นช่างแต่งหน้า เป็นหัวหน้าช่างแต่งหน้านะฮะ
แล้วพี่วัดเขาก็ทำงานเรื่องของแอร์เรื่องของไฟฟ้าด้วย ค่ะ
ทีแรกผมก็อย่างที่บอกอะผมก็โง่มาก่อน เคยจ่ายค่าน้ำยาแอร์มาก่อน
คุยกันไปคุยกันมาพี่นกพี่นกพี่นกบอกนี่แฟนพี่เนี่ยเขาทำงานดูแลแอร์นะ
ทำองค์ทำแอร์เนี่ยยังไงลองลองให้ไปดูให้ได้
พอมาที่บ้านอย่างที่เล่าให้ฟัง ทำอะไรเสร็จบอกคิดค่าล้างสี่ร้อย
บอกพี่วัดไม่เติมน้ำยาแอร์เหรอ พี่วัดบอก ไม่ต้องเติมไปโดนใครหลอกมาล่ะ
นี่วันนี้ก็เลยไปคุยด้วยนี่พี่วัดบอกว่าถ้าเกิดอุปกรณ์จะเสียนะ
อันนี้มันเสื่อมมันเสียได้ที่ที่พี่วัดจับอยู่นะฮะตรงนี้นะฮะ
พี่วัดบอกอันนี้อุปกรณ์หลักเลยนะที่ปกติแล้วช่างแอร์เขามักจะคิดราคาเกินจริง ค่ะ
ถ้ามันเสียจะเปลี่ยนต้นทุนในการเปลี่ยนเนี่ยราคาเนี่ยตัวนึงเนี่ยไม่เกินสองร้อย
แต่ช่างทั่วไปเนี่ยนะบางทีเขาคิดเนี่ยแปดร้อยบางที่ก็คิดมากกว่านี้
ถ้าบวกค่าแรงหรือค่าน้ำมันแต่มันก็สามารถคิดกันได้พี่วัดบอกอันนี้สมเหตุสมผล
ถ้าตัวนี้มันเสียเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนแต่จะบวกไปเท่าไหร่เนี่ยอันนี้แล้วแต่
แต่ถ้าอย่างร้านที่เป็นข่าวเนี่ยไปคิดพันห้าเนี่ยพี่วัดบอกแพงไป
มันเกินไปถ้าสักเออไม่เกินแปดร้อยเนี่ยอันนี้พอได้เพราะเขาต้องไปซื้อด้วยไง
ค่าแรงเปลี่ยนด้วย ทีนี้อันนี้คือเปลี่ยนนะเมื่อกี้นี้แต่ตัวนี้นี่อันนี้คือโกง น้ำยาแอร์
พี่วัดบอกว่าช่างแอร์ที่แบบไม่ซื่อสัตว์สุจริตเนี่ยแน่นอนว่ามาถึงบอกเลยคุณเข็มมาสอนน้ำยาแอร์หมด
แอร์ตัวหนึ่งตามมาตรฐานของบ้าน จะใช้น้ำยาแอร์ที่เติมอยู่ในตัวแอร์เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์
พี่วัดบอกว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่น้ำยาแอร์มันจะหมดเพราะมันถูกบรรจุอยู่ในระบบปิด เหมือนกับตู้เย็นอะ
เว้นแต่ว่ามันจะรั่วมันจะซึมออกมาเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆแบบแอร์ไม่เย็นแล้วมาแบบน้ำยาแอร์หมดเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นง่ายๆแน่
น้ำยาอยู่ตรงนี้เหรอ ใช่น้ำยาอยู่ในคอม
ถ้าตัวนี้เสียคือ พัดลมธรรมดา ตัวนี้อยู่สองร้อยกว่าบาทพี่ ครับดูสังเกตตัวนี้พี่ ตัวนี้ กรณีน้ำยาขาดจะยังไงพี่
ตอนนี้ของผมมันยังไม่เต็มที่เนาะ
มันอยู่ที่หนึ่งร้อยปกติน้ำยาต้องหนึ่งร้อยห้าสิบ

แจ้งทุกคนทราบในใบเสร็จที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้
แคปรันบอก
ราคาพันห้าเนี่ยอันนี้เกินไป

แต่พี่วัดบอกถ้าเกิดว่าช่างแอร์เขาคิดอยู่สักไม่เกินแปดร้อยเนี่ย
อันนี้คือพอสมเหตุสมผลนะแล้วแต่ที่แล้วแต่ที่
ค่ะ ก็ดีนะเป็นความรู้เอาไว้นะ อ่า
เพราะเราก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำแอร์ซ่อมแอร์อยู่แล้วเนาะ เนี่ย